แล้วเนี่ยนะครับเรามักจะเห็นปัญหาเจ้าหนี้ลูกหนี้คือฝั่งเจ้าหนี้เวลาไปทวงหนี้

แต่ว่าล่าสุดพี่มิวและคุณผู้ชมครับด้านหลังของเราครับ
น้ำตาเจ้าหนี้หยดแหมะเลยเพราะไปทวงหนี้ปรากฏว่ามันกลับตลปัด
ลูกหนี้เนี่ยไล่เลยฮะออกไปจากบ้านหลังจากนั้นเดินมาจิกหัวค่ะ
แล้วจับหัวไปโขกกับโต๊ะไม้มีคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไปดูครับ
เนี่ยครับโอ้โหคือผู้หญิงคนนี้ไล่ให้เจ้าหนี้ออกไปจากบ้าน
ค่ะ แล้วก็จับใจความระหว่างที่คุยกันมันมีเงินตัวเลขหลักแสน

แล้วพอไม่ยอมออกปั๊บเดินมาแล้วภาพก็ตัดไป
กล้องมันก็เลยจะแบบพลิกไปพลิกมานะฮะ
จังหวะนั้นเป็นจังหวะที่เจ้าหนี้เขาบอกว่า
ถูกลูกหนี้เนี่ยคือทุบแล้วก็เอามือมาจิกหัว
ลากไปแล้วเอาหัวไปโขกกับโต๊ะไม้

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับทำให้เจ้าหนี้เขาบอกว่า
โอ้โหยืมเงินไปไม่ใช้ไม่พอ
แล้วถ้าบอกว่าเป็นเพื่อนรักกันมาก่อนจะเชื่อไหมครับ

ล่าสุดครับเจ้าหนี้เนี่ยนะฮะเธอก็เลยขอระบายความในใจหน่อย
เพราะพอไปทวงหนี้เงินที่คุณยืมไปทำไมไม่คืน
ไม่คืนไม่พอทำร้ายร่างกายอีกต่างหาก
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีครับได้คุยกับคุณปุ้ย
สิริญญาอายุ สามสิบเจ็ด ปี
ผู้หญิงด้านขวาเสื้อแขนกุดสีม่วงเนี่ยนะครับ
เธอเป็นเจ้าหนี้แล้วเป็นคนที่ถูกทำร้ายร่างกาย

เธอเป็นคนอำเภอยางตลาดที่กาลสินครับ
อาชีพเธอคือทำขนมเปี๊ยะขาย

หวานเนี่ยเป็นเพื่อนของเธอเป็นเพื่อนรักกันมาก่อนด้วยนะครับ
หวานอายุสามสิบเจ็ดอายุเท่ากันเลย

ให้เหตุผลว่าฉันขอยืมเงินหน่อยอยากไปหมุนทำธุรกิจ
ซึ่งเธอกับหวานเนี่ยคบหาเป็นเพื่อนกันมานานถึง ยี่สิบสอง ปี
ยามเพื่อนลำบากตัดสินใจอะให้ยืมก็ได้
เงินที่เอาไปให้เพื่อนยืมเป็นเงินที่ได้มาจากน้ำพักน้ำแรงนะครับ

แต่ละครั้งโอนไปมีตั้งแต่หลักพันหลักหมื่น
บางครั้งเนี่ยครึ่งแสนก็มี
โอนไปแบบนี้เรื่อยดูครับนี่สองหมื่น

ใช่ครับ สี่หมื่นแปดพันครับ
หนักเข้าหนักเข้าเนี่ยบางงวดเนี่ยห้าหมื่นกว่าแบบนี้ครับ
แล้วเธอก็เก็บสลิปนี้ไว้เป็นหลักฐานปรากฏว่าเจ้าหนี้บอกอย่างนี้ฮะ
เงินที่ให้ยืมไปเนี่ยเธอเนี่ยเก็บหอมรอมริบมา
ตั้งใจจะนำเงินไปถ่ายบ้านคืนเพราะว่าขายฝากเอาไว้
แต่เพื่อนเขาเดือดร้อนมาขอยืมเงินไปหมุนก็เลยตัดสินใจให้ยืมไปก่อน
พอถึงเวลาที่เธอจำเป็นต้องใช้เงินก็เลยไปขอทวงคืน
พอคืนรอบนี้ไม่ให้รอบก่อนๆเนี่ยยืมไปแล้วให้คืนมาโดยตลอดครับ
ล่าสุดยอดหนี้เนี่ยมันเหลืออยู่ประมาณสัก หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท
จากที่โอนไปให้รวมแล้วยอดเต็มประมาณสักสองแสนกว่า
ค่ะเหมือนกับพอเขาคืนให้แล้วเขาก็ยืมต่อ

คืนแล้วก็ขอยืมเพิ่มอย่างนี้ค่ะ
เนี่ยฮะคือเงินมันพร่องไปนิดหนึ่งก็จริงแต่ว่ายอดรวมเนี่ยมันก็เหลือเป็นแสนกว่าเนี่ยนะครับ
ทุกครั้งหลังๆไลน์ไปไม่อ่านไม่ตอบครับ
มกราคมเริ่มต้นศักราชใหม่ครับเธอเห็นว่าอ้าวหวานกลับมาบ้านช่วงปีใหม่พอดี
เพราะก่อนหน้านี้เห็นว่าหวานเนี่ยไปอยู่ต่างจังหวัด อยู่กรุงเทพแล้วก็หาเงินเนี่ยไปใช้จ่ายเนี่ยนะครับ ค่ะ
เลยชวนเพื่อนสนิทที่เรียนมาด้วยกันไปบ้านหวานกันเถอะไปถามเรื่องเงินอยากจะไปทวง
เพราะว่าไลน์ไปก็ไม่ค่อยอ่านและไม่ค่อยตอบนะฮะ
พอไปถึงบ้านเกิดเหตุการณ์แบบในคลิปที่คุณผู้ชมเห็นครับ
หวานโวยวายบอกว่าไม่มีไม่จ่ายไม่ให้ถ้าอยากได้ให้ไปฟ้องเอา
ฟังแบบนี้เธอบอกอันนี้ช็อกแล้วนะแล้วไล่เธอออกจากบ้าน
หลังจากนั้นทำร้ายร่างกายเธอด้วยทั้งทุบจิกหัวกระชากผมจนยางมัดผมหลุดนะฮะ
แล้วจับหัวเธอไปโขกกับโต๊ะไม้ แล้วก็บอกให้ฝั่งของสามีของหวานเนี่ยถ่ายคลิปเอาไว้
เธอเองบอกว่าตอนนั้นฉันก็ไม่ได้ตอบโต้อะไรไปนะครับฟังเธอเล่าเพิ่มเติมฮะ
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ต้องโทรมาอีก บอกให้รอคือรอ เขาจะขึ้นเสียงโวยวายแบบนี้เลยค่ะ
เขาบอกแค่ว่าโดนโกงเหมือนกันหนูถามว่าคนที่ยืมเงินกินเงินใช้
จะเอาเงินที่ไหนไปให้คนโกงสี่ห้าแสน จริงไหมคะ เพราะยืมหนูอะยืมหลักแสน ยืมห้าหมื่นยืมแสน
แต่จะเอาเงินที่ไหนสี่ห้าแสนไปให้คนอื่นยืม แล้วทีเนี้ยพอหนูมารู้ทีหลังว่า
จำนวนเงินที่เขาถูกโกงเหมือนเขาน่าจะถูกโกงก่อนหน้านี้หลายปีแล้ว
แค่เขาเอามาเป็นข้ออ้างพอหนูพูดถึงตรงนี้เขาไม่พอใจ
เขาก็เลยวางโทรศัพท์แล้วก็ ทุบเลยค่ะก็ตีก็กระชากผม
แล้วก็เอาหัวไปโขกกับโต๊ะในบ้านค่ะแล้วก็ทุบตรงไทยทอยทุบหัวไหล่
หนูก็ไม่สู้หนูก็ยืนให้ตีเพราะหนูรู้ว่ามันเป็นบ้านเขา
คือเป็นเพื่อนกันมาตั้งยี่สิบกว่าปี ใช่กลายเป็นต้องเลิกคบกันเลยค่ะ
เนี่ยฮะเรื่องเงินไม่เข้าใครออกใครจริงนะครับ
ในฝั่งของลูกหนี้ก็คือคุณหวานเนี่ยเราก็อยากฟังความจากด้านหนึ่งของเธอด้วยเหมือนกันนะฮะ
ติดต่อไปแล้วครับอยากให้เธอชี้แจงแต่ว่ายังไม่ได้รับการตอบกลับแต่อย่างใด
ดังนั้นเดี๋ยวถ้ามีคำชี้แจงมีความคืบหน้าเดี๋ยวรายงานให้ทราบต่อไปนะฮะ
ค่ะข่าวนี้คุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะเลยค่ะคุณคิง
บอกว่าโอ้โหถ้าเป็นเพื่อนรักกันนะอย่ายืมเงินกันเลยดีกว่า